หนึ่งฉกชาเขียวก็คือขโมย

ข่าวนี้ผมชวนดูชวนคิด

เด็กห้าคนมหนึ่งถูกกล่าวหา

เจ้าของร้านจับได้เรียกแสนนึง

ขโมยจริงไหมอยากให้คิดตรงนี้ด้วยนะนะ
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่า

เรียกอะไรเนี่ยมันไม่เป็นธรรม

พ่อมาเล่าให้คุณปวีนาฟังบอก
ลูกชายอยู่กับยายที่พยาว
แล้วก็พ่อได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนลูก
บอกว่าไปขโมยของในร้านสากรในโรงเรียน
คือเป็นร้านค้าที่เขาประมูลพื้นที่นะคุณผู้ชม

ไปที่โรงเรียนไปที่ร้านค้า
ร้านค้าเล่าบอกว่า
แปดธันวาคมที่ร้านเนี่ยนะ
จับได้ว่าลูกของคุณพ่อเนี่ย

ชาเขียวสี่ขวดปลาเส้นอีกห่อหนึ่ง
ร้านค้าจึงเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาท
โรงเรียนช่วยต่อรองกับร้านค้า
เลยยอมลดให้เหลือห้าหมื่น

จ่ายค่าเสียหายเพราะไม่อยากให้ลูกประวัติเสีย

จะสั่งสอนจะดัดนิสัยมันเหมาะสม
มันถูกต้องแล้วหรือยังเป็นธรรมแล้วหรือยังจ๊ะ

ผมว่าหลายคนพอฟังถึงท่อนนี้บอก

เรียกแสนนึงเกินไปหรือเปล่า

คุณมีหลักฐานหรือเปล่าคุณกล่าวหาเด็กหรือเปล่า

จับภาพขณะก่อเหตุเอาไว้ได้

นี่ครับ สวมเสื้อคลุมสีแดง

เดินไปหยิบชาเขียวจากตู้ แล้วก็เดินหลบไปที่หลังชั้นวางขนม แล้วก็หยิบขนมไปหนึ่งห่อ โดยมีเพื่อนๆนั้นคอยดู เออ อ่า
ดเหลาอยู่ สักพักเจ้าของร้านรู้ทันไปขอค้นตัว

เจอชาเขียวสี่ขวดกับขนมอีกห่อหนึ่ง

ส่วนที่เรียกค่าเสียหายหนึ่งแสน
ที่เจ้าของร้านบอกจริงไม่ได้ต้องการเงินหรอก

ขโมยของที่ร้านนี้ไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้ว

แล้วขโมยเสร็จก็จะออกไปดูกันหน้าร้าน
ว่าเฮ้ยเราได้อะไรกันมาบ้างวะ

แล้วก็บอกตอนนี้เขาคงคิดว่า

ขนม แต่มันไม่ใช่

ก็เอาขนมไปวางก็จ่ายค่าขนมไป

เขาจะหัวเราะว่าตอนนี้เขาได้กี่ชิ้นกี่อัน

ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ ใช่ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วเขาจะแบบอย่างเงี้ย
เขาจะดีใจว่าตอนนี้เขาเอาของเราไปได้กี่ชิ้น

อยากให้เด็กได้รับบทเรียนเด็กได้อยู่โรงเรียนเนาะ

พอเราถ่ายปุ๊บแล้วเราลูกอย่าทำอย่างนี้นะ

อย่างนี้แล้วพี่ก็ไม่มีเวลาพูดอย่างอื่นต่อไป
เพราะว่าเด็กมันซื้อของตลอดเวลาเนอะ

คนเป็นพ่อเป็นแม่ว่ายังไงครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ว่ายังไงครับ

ฟังมาถึงตรงนี้คิดว่ายังไงครับ
แสดงความคิดเห็นได้คุณผู้ชมผมรออ่านอยู่
ขณะที่นายจตุภูมิแจ่มหอมนะท่านผอโรงเรียน

ทางร้านจับได้มีหลักฐานสามคนอีกสองคน
สอบสวนแล้วไม่มีความผิดไม่เกี่ยวข้อง

ผู้ปกครองเนี่ยตกลงกับร้านค้าจากเดิมเนี่ยแสนนึงใช่ไหม
โรงเรียนต่อรองให้เหลือห้าหมื่น
สุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณผู้ชมคิดยังไง คุณผู้ชมคิดยังไง
ตอนแรกก็คงคิดเหมือนกันแหละคล้ายกันแหละ
ผมว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกโอ้โห
ขโมยของโอเคผิดแหละแต่เรียกร้องมันเกินเกินเลยไปหรือเปล่า
แต่ขโมยไหมขโมยไหมต้องคิดนะ

คุณจะให้ลูกของคุณมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า
ต้องคิดนะครับ ต้องคิดนะฮะ
อย่ารักลูกอย่างเดียวนะมันจะบ่มเพาะ ไปสู่สิ่งอื่นหรือเปล่า
แล้วลองฟังเจ้าของร้านเมื่อสักครู่ที่พูด
บอกว่าสมมุติเด็กขโมยของไปนะ
มูลค่าอะเท่าไหร่ห้าร้อยบาท สมมุติโดนจับได้
จ่ายแค่ห้าร้อยแล้วจบ พอไม่จ่ายหรือว่าไม่โดนจับได้
ก็ถือว่ารอดไปจะให้เป็นแบบนี้เหรอ
มันมีพฤติกรรมพฤติกรรมหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ
คือมีตังค์ไหมมี ซื้อได้ไหมซื้อได้
แต่มันมีความรู้สึกว่า ฉันอยากจะขโมย อยากขโมย
นักจิตวิทยาเป็นคนพูดนะ
ว่ามันมันมีนะ ครับ
ก็ต้องดูว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมว่ากัน

เขาถึงบอกว่าฟังข่าวเนี่ยบางทีต้องฟังให้ครบ